สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข่าวการเมืองว่าด้วย การโหวตเลือกนายกว่าด้วยการตั้งรัฐบาลเป็นหัวข่าวใหญ่มาหลายวันแล้วครับ
วันนี้ถูกปาดหน้าแล้วครับ ถูกปาดหน้าด้วยข่าวทักษิณกลับ สิบ สิงหา
นำเจ็ตส่วนตัว ลงดอนเมือง หลังจากนั้นก็ เข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจนำตัวส่งศาล ศาลก็ส่งไปราชทัณฑ์ พอถึงราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์แจงขั้นตอนส่งตัวคุมขัง
ยันขั้นตอนปกติ ก็คือต้องกักตัวสิบวันก่อนอันนี้เรื่องโรคโควงโควิดอะไรต่างๆเนี่ย
ฉะนั้น ข่าวที่ได้รายงานไปแล้วเมื่อสักครู่ก็เอามาตอกย้ำอีกทีโดยเฉพาะขั้นตอนที่ว่า

จะไปขังที่ไหน ขังยังไง
ลองฟังคำชี้แจงอธิบายจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ คุณอายุธสินทบพันธ์
ท่านก็บอกว่าเมื่อผู้ต้องขังตามหมายสาร ถูกส่งตัวมายังเรือนจำ
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะใช้ขั้นตอนปกติของเรือนจำ เพื่อจะจำแนกผู้ต้องขัง
เหมือนผู้ต้องขังรายอื่น
เช่น เช่นทำประวัติ ตรวจร่างกายแยกกักโรค
เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด ประมาณสิบวัน
แล้วถ้าหากมีโรคประจำตัว ราชทัณฑ์ก็มีแพทย์ดูแลตามระเบียบ
แต่ถ้าเป็นโรคประจำตัวที่จะต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่อง
แพทย์จะใช้ดุลยพินิจ นำตัวส่งไปยังทัณฑสถาน
โรงพยาบาลราชทัณฑ์ อย่างไรก็ตามนายทักษิณถือเป็นผู้ต้องขังสูงอายุ
ในส่วนเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้น
อาจจะต้องดู พื้นที่คุมขัง ติดตั้งกล้องวงจรปิด
และตรวจสอบอาหารอาจจะต้องคนเข้มงวด
ฟังอย่างนี้ก็พอจะอนุมานได้ว่า
คุณทักษิณน่าจะอยู่ ในส่วนของโรงพยาบาลราชทัณฑ์
เพื่อรอขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษ
การอยู่ในส่วนของโรงพยาบาลนั้นเนี่ย
ก็จะสะดวกสบายมากกว่า อยู่ในห้องขังทั่วไป
ส่วนด้านตำรวจเนี่ย เขาก็ดำเนินการทำขั้นตอนครับ
ทั้งตมทั้งตำรวจบัญชาการนครบาล
เขาเตรียมพร้อมจะรับตัว เขาบอกเขาวางกำลังเข้ม
ในเส้นทางคุมตัว ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อย่าไปตื่นเต้นครับเพราะว่าอันนี้เป็นการเตรียมขั้นตอน
ตามปกติทั่วไป เพื่อป้องกันการชิงตัวนักโทษรายสำคัญ
อันนี้ที่เขาทำทำกันเนี่ย แต่ว่าฉากนี้จะไม่มีจะไม่เกิด
เพราะว่าทุกเรื่องได้มีการประสาน ได้มีการเขียนบทจัดฉากกันแล้วว่า
มาถึงตรงนั้นทำยังไงอะไรยังไง
อันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟัง ว่า คุณทักษิณคงจะต้องกลับมา
ก่อนที่จะมีรัฐบาลใหม่ที่เพื่อไทยเป็นแกนนำ เพื่อโชว์ให้เห็นว่า
ไม่ใช่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วไปช่วยคุณทักษิณให้กลับมา
กลับมาก่อน กลับมาในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชายังเป็นนายกอยู่
ทีนี้ประเด็นที่ต้องคุยกันต่อ ก็คือเรื่องการโหวตเลือกนายก
ซึ่งได้ข้อยุติว่า ตอนนี้เป็นช่วงพักยก
ส่วนจะโหวตกันอีกทีนึงเมื่อไหร่ยังไม่มีกำหนด
ก็ต้องรอว่าวันที่สามสิงหา มติของศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไง
วันที่เก้าสิงหา มีโอกาสจะได้นัดประชุมโหวตกันไหม

ฉะนั้นฉากนี้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ได้มีเวลาหายใจหายคอ
ยิ่งช่วงคุณทักษิณกลับมาเนี่ย ใกล้ๆนี้ข่าวก็จะถูกแย่งซีน
ข่าวการเมืองก็จะถูกแย่งซีนไปพอสมควร
เพื่อไปเอาใจใส่กับข่าวคุณทักษิณ

ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะได้ตั้งหลักไคร่ครวน
ใคร่ครวนว่า จะเดินหน้าตั้งรัฐบาลอย่างไร
ที่จะให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด
ตั้งรัฐบาลยังไงที่จะให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด
โดยเฉพาะพักเพื่อไทย
ซึ่ง รับบทเป็นผู้นำในการตั้งรัฐบาล
พักเพื่อไทย ช่วงนี้ออกซ้ายก็โดนออกขวาก็โดน
ออกซ้ายกอดไว้กับก้าวไกลไปไหนไปกัน
อยู่ไหนอยู่กันไม่ทิ้งกันไม่ปล่อยมือกัน
ก็เห็นอยู่แล้วว่า เจอกำแพงเจอขวากหนามเจอด่าน
ไม่มีทางที่จะหาเสียงมา
โหวตนายกสามร้อยเจ็ดสิบห้าและตั้งรัฐบาลได้เห็นกันอยู่
ครั้นจะออกขวา ดีดก้าวไกลออกไป
หรือเจรจาให้ก้าวไกลถอยออกไปก็ไม่ได้อีก
เพราะว่าก้าวไกลเขายังยืนยันว่าเขาไม่ไป
เขายังไม่ลาออกจากการเป็นพักร่วมแปดพัก
เขายังอยู่ และเขาจะอึดอยู่ต่อ

คุณวิโรธลักษณะดีศรบอกว่า
สู้กับคนหน้าด้านต้องด้านกว่านี่
ฉะนั้น สถานการณ์ขณะนี้ก็ผะอืดผะอมคาราคาซังกันไป
ผมถึงบอกว่า นี่เป็นต้นทุนเป็นรายจ่ายของการเดินหน้า
เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าถ้ามันโชงชาง
แล้วทำให้คนมีความรู้สึกได้ว่า มีการทรยศกัน

แล้วถ้าเขาคิดว่า คนที่เลือกเพื่อไทยมา
เขาคิดว่าอุตส่าห์เลือกเพื่อไทยมา
เพื่อให้ตั้งรัฐบาล ประชาธิปไตย
แต่เอาคะแนนที่คนเลือกมาไปปูทางเป็นพรม
ให้พักร่วมรัฐบาลเดิน

อันนี้ หนักเลยครับ

บทลงโทษที่นักการเมืองกลัวที่สุด
คือบทลงโทษจากประชาชน

พักที่เคยใหญ่ก็กลายเป็นพักเล็กไปตั้งเยอะแยะ
พักเล็กกลายมาเป็นพักใหญ่ขึ้นมาได้
เรื่องของประชาชนทั้งนั้น
แล้วก็จะปิดท้ายขีดเส้นใต้
เมื่อวานเนี่ย ผมบอกโอ้ยมีคนเสนอให้รอ
สวหมดอำนาจในการเลือกนายกต่อ

แล้วมาโหวตกันตอนนั้นอึดไปก่อน
ผมก็บอกว่านั่นมันเป็นข้อเสนอที่ประชดประชันแดกดันเป็นไปไม่ได้
อ้าว มีแฟนคลับ เขาบอกผมว่า

ถ้าจะรอให้พักประชาธิปไตยมาตั้งรัฐบาลได้
ต้องใช้เวลาอีกสี่ปีถึงจะมีเลือกตั้งใหม่
แต่ว่าอันนี้มันรออีกสิบเดือน
ระหว่างรอสิบเดือนกับรอสี่ปีเอาอันไหน
ระหว่างรอสิบเดือนกับรออีกสี่ปีเอาอันไหน
ฉะนั้นอย่าคิดว่า

เพื่อให้สวหมดอำนาจ

เล่นอ้าวก็มีคนคิดจริง

สามร้อยสิบสองกอดกันไว้ให้แน่น

ก็คาราคาซังอยู่อย่างนั้น

ขอเอาการ์ตูนของเพื่อนผม

วิธีฆ่าตัวตายของนักการเมือง คืออะไรล่ะครับ
นักการเมืองเคยพูดไว้ยังไงพูดไว้ยังไงยังไงยังไง
แล้วถึงวันหนึ่งก็ถูกคำพูดของตัวเองที่เคยพูดไว้นั่นแหละ
กลายมาเป็นขมหอกแทงเข้าไปที่ตัวนักการเมือง
เป็นคมหอกคมดาบแทงโตนักการเมืองแล้วนักการเมืองก็ตาย
ตายเพราะคำพูดของตัวเอง ตายเพราะตระบัดสัตว์ที่พูดไว้
แล้วไม่ทำอย่างที่พูดเออก็ขอบคุณคุณอรุณวัชรสวัสดิ์
เอามาส่งสัญญาณถ่ายทอดให้ได้คิดกันหน่อยครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ